มาดูกันต่อกรณีคลิปเสียงนี้ล่ะค่ะ
อย่างที่บอกว่ามีการพูดชื่ออยู่ในคลิปนะคะ

แผนคนแรกที่เป็นพนักงานขับรถนะคะ

เป็นพยานที่บอกว่าเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่

ทีนี้เนี่ยแผนคนนี้เราจะเรียกว่าแผนหนึ่ง
หนึ่งคนนี้ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนในคลิป

แล้วนายอัจฉริยะเอาคลิปเสียงนี้มาจากไหน
แล้วเอาคลิปเสียงนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล

บอกว่าจะเอาผิดกับนายอัจฉริยะนะคะ

ดรสุกิตก็เป็นที่ปรึกษากฎหมาย

นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมค่ะ
ก็ไปกับดรสุกิตภูลศรีเกษมนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านคดี
ไปที่สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ความผิดก็คือเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ

ทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายและหมินสารนะคะ
เพราะว่าถูกพาดพิงกรณีคลิปเสียงล่าสุดนะคะ
มีการโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วก็มีชื่อแผน
แผนหนึ่งคนนี้ในแผนนายธนุกรคนนี้

หนึ่งคนนี้ก็เลยยืนยันว่าคลิปเสียงนี้ไม่ใช่ตัวเขานะคะ
เขาเองก็อยากจะอยู่เงียบไม่อยากเป็นข่าว
แต่ว่าการกระทำของนายอัจฉริยะที่เอาคลิปเสียงนี้มาเผยแพร่
มันทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดความเสียหาย
ก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ผมก็นำหลักฐานที่เขาเอาออกมาเอาคลิปที่ออกมา
ผมได้รับความเสียหายแล้วก็หมินสารด้วย
แล้วก็เหมือนนำข้อมูลเป็นเท็จที่เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วผมคนดูทั่วประเทศนะครับ

โดยที่ว่าไม่รู้ว่าใช้อะไรตัดสินกัน

มันไม่ใช่เรื่องจริงผมเสียหายอยู่แล้วครับ
ผมก็เลยต้องออกมานะครับผมก็อยากอยู่นิ่งอยู่แล้ว
คราวนี้ทำแบบนี้ผมก็ต้องออกมา ฟ้องมั้งครับ
เนี่ยค่ะส่วนดรสุกิจนะคะก็บอกว่าที่มาแจ้งความเนี่ย
ก็เพราะว่าพฤติกรรมของนายอัจฉริยะ
มันเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่าย
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คล้ายกับคดีของครูจอมทรัพย์
คือเหมือนกับว่าอยากจะให้ประชาชนกดไลค์กดแชร์
เป็นการกดดันศาลเป็นการดูหมินเหยียดหยามศาล
ว่าจะต้องทำตามที่นายอัจฉริยะต้องการ
ซึ่งสารในที่นี้ก็คือสารในคดีลอตเตอรี่สามสิบ

ซึ่งทำให้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีและผู้พิพากษา

ซึ่งกรณีคลิปเสียงคลิปนี้ค่ะ

ก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ
รสุกิตเขามีมุมมองเรื่องคดีนี้ยังไง

เขานำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

จะต้องเขียนคำพิพากษาเหมือนคดีครูจอมทรัพย์
นะฮะ เอ่ออันเป็นแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยกดไลค์กดแชร์
อันเป็นการกดดันศาล
ศาลว่าจะต้องทำตามที่คุณอัจฉริยะต้องการ
ซึ่งสารในที่นี้ก็คือสารในคดีหวยสามสิบล้าน
ซึ่งทำให้สถาบันศาลกาญจนบุรี
และผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาล

กาญจนบุรีเนี่ย ย่อมได้รับความเสียหาย
อาจจะ ทำให้ประชาชนเข้าใจว่า
คำพูดของนายอัจฉริยะเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันปากหมา
ค่ะ ทีนี้ เนี่ยดรสุกิจบอกว่าฟังจากคลิปคลิปนี้อะนะคะอ่า ครับ
เสียงที่บอกว่าคล้ายครูปรีชาเนี่ยมันคล้ายจริง
รสุกิตบอกว่าตัวเองก็ยอมรับว่ามันคล้ายแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่ที่บอกว่าเป็นเสียงของในแผนเนี่ยไม่ใช่แผนคนนี้แน่ไม่ใช่แผนหนึ่งคนนี้แน่นะคะ
แต่ว่านายอัจฉริยะที่เขาเอามาเผยแพร่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเสียงใครนะ
ซึ่งนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่าคลิปที่เผยแพร่ไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีอยู่สามคลิปนะ ที่ผ่านมาแค่คลิปแรก ความยาว ยี่สิบเจ็ด นาทีกว่าเกือบ ยี่สิบแปด นาที ค่ะ
ที่เราให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันไปเนี่ยนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นการลักษณะพูดคุยกันของชายสองคนคนหนึ่งก็เสียงคล้ายครูปีชาอีกคนนึง
เป็นคนที่ถูกเรียกว่าแผน ปรึกษาเรื่องคดีเหมือนกับว่า เนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้หกตัวมันมีอะไรบ้าง
จำได้สามตัวแล้วจะทำยังไงคดีควรจะทำแบบไหนอะไรยังไง
ปรึกษาเรื่องของคดีความ
แต่ยี่สิบแปดนาทีเนี่ยที่เราให้ฟังไปมันก็แค่สักสามสี่นาที
มีอีกช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่มันก็น่าจะเป็นข้อสังเกตได้อยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบุคคลที่สนทนากันเสียงคล้ายกับคนสองคนที่ท่านตามข่าวกันมาเนี่ยนะ
เขาได้พูดถึงเรื่องของจุดที่ลอตเตอรี่หาย

ตกลงในเสียงเนี่ยบอกว่าที่แผงขายผลไม้
แต่ถ้าเทียบกับกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงวันที่ครูปรีชาพาเจ้าหน้าที่ไปทำแผนเนี่ย
จุดนี้มันเหมือนกับไม่มีการพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงตรงนี้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไล่เลียงไปถึงแผงขายผลไม้แผงนั้นเลย
ที่มีการพาดพิงถึงกันว่าเออตกลงวันที่เกิดเหตุย้อนไปวันนู้น
แม่ค้าผลไม้เขาว่ายังไงแต่ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ
พี่ได้ข่าวมาวันนี้มีคนเล่าให้พี่ฟังว่า
อีแม่ค้าใกล้ๆร้านที่พี่ซื้อลอตเตอรี่อะ

ตอนนี้มีคนไปขึ้นเงินแล้วเป็นแม่ค้าผลไม้
มีคนเล่าให้พี่ฟังว่ามีคนไปขึ้นเงินแล้ว เป็นแม่ค้าผลไม้สามสิบ
ล้านเนี่ย เป็นญาติของ เป็นญาติของเด็กๆเด็กๆในตลาดแหละ เหรอ

เป็นไปได้ไหมว่าพี่คุยกับเขาแล้วพี่วางลอตเตอรี่ไหม
มันห่างกันประมาณไม่กี่ก้าวหรอกจากร้านลอตเตอรี่
ตอนที่พี่ ซื้อคือวันที่สามสิบเอ็ดวันอังคาร ครับ
เขาก็จะให้ใบฝรั่งที่มาต้มให้ผมขึ้น
เขาก็จะเก็บใบฝรั่งมาให้พี่เขาสนิทกับพี่มาก
แล้ววันนั้นเขาก็ถามพี่ว่าอาจารย์ซื้อหวยเก่งๆงวดเนี้ยเอาเลขอะไร
พี่บอกจะไปยากอะไรก็ซื้อสองหกไปสิ
เนี่ยผม save ลอตเตอรี่มาแล้วยังคุยกับเขาอยู่เลย
ทีเนี้ยพี่น่าจะถือลอตเตอรี่ไปให้เขาดูแล้วพี่ลืมหยิบกลับมา
ที่กำลังกำลัง ย้อน กลับไปเนี่ยนะ กำลัง กำลังย้อนไปอะว่า ว่าเขาเขาเป็นคนคุยเก่งไงป้าเนี่ย
เขาชื่อป้าอะไรจำไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์แหมอาจารย์ถูกหวยประจำเลย
ตอนที่ออกสี่เก้าสี่นะพี่ก็ถูกไง
เขาก็บอกเอาเลขเอามาจาก ไหนพี่ก็บอกนึกเอา ไม่ได้เป็นกุมารทองอะไรหรอก วัน นี้เอา อ๋อเอ๊ะ ถ้า
งวดนี้เอาอะไร พี่ก็เลยบอกเอาเจ็ดเอาเจ็ดสองหก
ปัญหาคือพี่ได้หยิบลอตเตอรี่กลับมาหรือเปล่า
แต่ว่าคนที่มาเล่าให้พี่ฟังเนี่ย คือไอ้เสาเพื่อนพี่ที่ผัวเป็นทหารนะนะ
เขาปิดบ้านปิดช่องไปขึ้นเงินตอนนี้เขาไม่ขายผลไม้แล้วนะ
ฮะแม่ค้าผลไม้มันลอตเตอรี่กูนะว่าอีสาวก็เลยเล่ามันฟัง
อีสาววันนะมึงน่าจะไปลืมที่ร้านมันนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นข้อมูลนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปพบที่ร้อยเวรที่เมืองแล้วก็ต้องคุย

แล้วก็ต้องเขาอาจจะต้องเชิญนอกรอบมา
ทีเนี้ยเขาว่าอาจจะต้องไปแอบสืบก่อนว่า คนที่ ถูกนะเป็นแม่ค้าผลไม้จริงไหมถูก

แล้วก็แอบไปคุยก่อนว่ามันเป็นลอตเตอรี่ของอาจารย์หรือว่าคุณซื้อจากใครมา
ถูก ต้องครับ จะซื้อ ก็ต้องหาคนขายนะมาเป็นพยาน
ถูกต้องเอานอกรอบเนี้ยได้พี่

เพราะอาจารย์เขามีหลัก ฐานหมดแล้วฮะ อืม
คลิปเสียงสนทนาของชายสองคนนี้

มีการแจ้งคงแจ้งความดำเนินคดีกันเนี่ย

เสียงคนที่คล้ายครูปรีชาซึ่งจำได้แค่สามตัว

มันจะใช่รางวัลที่หนึ่งห้าสามสามเจ็ดสองหกหรือเปล่าเนี่ย

ลอตเตอรี่ห้าใบสามสิบล้าน
หายที่แผงขายผลไม้ตอนที่แวะไป
แล้วเขาก็จะเก็บใบฝรงใบฝรั่งอะไรไว้ด้วย
ไว้แบบมาหมักมาสระผมให้ผมมันดกมันขึ้นหน่อย

นี่คือภาพเมื่อเก้ากุมภาพันธ์

แล้วก็มาอยู่ที่กองปราบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์วันหวยหาย

ก็แวะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เน้นมากนักที่จุดแผงขายผลไม้นะครับ

เงินทอนค่าผลไม้ก็เก็บใส่กระเป๋าเสื้อ
แต่ไปเน้นว่ามันอาจจะหายในบริเวณที่ไปแวะคุยกับลุงประทิน
ที่เป็นพ่อค้าแผงหวยที่รู้จักกันหรือเปล่า
โดยบอกว่าวางถุงกับข้าวไว้กับพื้นใต้แผงหวย
แล้วคุยกันเรื่องได้เลขเจ็ดสองหกมา

ครูก็ก้มหยิบถุงกับข้าวขึ้นมา
ทีนี้มันหล่นหายตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นรถกระบะที่จอดฝั่งตรงข้าม กลับบ้านไป อันนี้คือเรื่องราวนะครับที่เราปฏิติประต่อให้
วันนี้เราก็เลยไปหาป้าขายผลไม้
ที่ถูกพาดพิงถึงจากบุคคลปริศนาในคลิปเสียง
ที่บอกว่าเนี่ยมาที่ตลาดนัดเรสซิตี้ที่แผงขายผลไม้

คุณป้าคนนี้ชื่อว่าป้าคำล่านะครับ
เป็นแม่ค้าขายผลไม้ก็คือฝรั่งกับมะม่วง

คำล่าบอกว่าไม่เคยฟังเลยยังไม่ได้ฟังอะไรเลย

แต่ครูปรีชาเนี่ยเป็นลูกค้าประจำชอบมาซื้อมะม่วงกับฝรั่ง
อ่า ทุกครั้งที่มาที่ตลาดมาซื้อ ป้าก็จะเก็บใบฝรั่งเอาไว้ให้
เพื่อให้ครูปรีชาไปใช้หมักผมก็ให้กันประจำ
ครูปรีชาเขาก็ฝากบอกเอาไว้ว่าอยากได้ใบฝรั่งนะครับ
ส่วนเรื่องคดีหวยสามสิบล้านไม่ขอตอบไม่อยากยุ่งด้วย

ส่วนเหตุการณ์วันนั้นก็จำไม่ได้ด้วยเพราะเวลามันผ่านมานานมากแล้ว
ใบฝรั่งมาฝากเขาไปมักผมไปมักอะไรอย่างเงี้ยมักผมเขา
เราก็เอามาฝากเขาอยู่เรื่อย
แต่เรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยป๊าไม่รู้ไม่เห็นเขาทิ้งนั้นแหละ
เรื่องนั้น มันเราไม่มีความจะทำเข้ากันล็อกลง
เพราะของเราค่ายกันมานานแล้วเราก็ไม่มีเวลาได้มามาจำเรื่องห้วยเรื่องอะไรเขาหรอกลูกเรา

ก็ได้แต่ขายของลูกค้าก็ให้เต็มร้านหมดให้ยุ่งไปหมดอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ช่วงเรื่องวุ่นวายเขาก็ไม่ค่อยมาซุ่งซิ่งกับเรา
ไม่เคยมากับเราแล้วก็มาซื้อของแล้วเขาก็ไป
เขาไม่เคยมาพูดมาคุยกับเราแล้วเดี๋ยวนี้
มีอีกเรื่องหนึ่งคุณเขียนมาสอนที่ชายที่เรียกตัวเองว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ในคลิปแล้วโทรไปปรึกษากับคนที่ชื่อแผน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ข่าวว่าแม่ค้าผลไม้เนี่ย เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลแล้วนะ ถูกสามสิบล้านอะ อืม
ป้าคำล่าบอกว่าเนี่ยป้ายังนั่งขายของอยู่นี่เลย ถ้าป้าไปขึ้นสามสิบล้านป่านี้โอ้โห
ไม่มาขายผลไม้อยู่นี่แล้ว ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยครับไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยป้าบอกว่าแบบนี้นะครับ